ทีนี้มาดูเรื่องของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะ
วันนี้นำทีมคณะรัฐมนตรีร่วมเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่
กับสื่อธรรมเนียบรัฐบาลยืนยันบอกว่า
พักแกนนำร่วมรัฐบาลไม่มีแพ้แตก
ยังเหนียวแน่นยังดีกันอยู่และยังมีการครวนเพลงด้วย
แต่ทีนี้วันนี้สิ่งที่สร้างความฮือฮาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
พรรคอนาคตใหม่เขานำเอาคู่รักข้ามเพศมาที่รัฐสภา
ไม่ได้มาอย่างเดียวมาโชว์จูบแบบนี้
หวานๆต่อหน้าสื่อเลย เขาบอ กว่า ใช่ นี่ ทั้งดูดทั้งดื่มเลย นะ
เขาบอกว่าจะได้เรียกร้องเรื่องของการสมรสกับคนเพศเดียวกันนะคะ
นี่แหละมันเลยกลายเป็นกระแสที่ฮือฮามากสำหรับวันนี้นะคะ
ภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนี้
ก็เป็นตัวแทนแหละคู่นี้เขาจูบปากกันโชว์ต่อหน้าสื่อมวลชนเลย
มีสอสอของพักอนาคตใหม่กำกับอยู่ข้างๆด้วยนะคะ
แล้วก็เลยกลายเป็นภาพคลิปเด็ดที่ทุกคนแชร์ต่อกัน
โดยวันนี้กลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ย

คณะกรรมธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการ
กลุ่มชาติภัณฑ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศ
อยากให้ตั้งคณะทำงานพิจารณาการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
เกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขในการสมรสค่ะ
อยากให้ทุกคนมีสิทธิ์ทางเพศเท่าเทียมกัน
และพอแถลงข่าวเสร็จก็นี่แหละจูบโชว์เลยนะคะ
และหลังจากที่แถลงข่าวผ่านไปได้ไม่นานเนี่ยแหละ

นุการคณะทำงานทางการเมืองของประธานสภาผู้แทนรัศดร
ว่าเรื่องของการใช้ห้องแถลงข่าวรัฐสภาเนี่ย
ถ้ามาทำแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการใช้พื้นที่แสดงออกไม่เหมาะสมหรือไม่

ส่วนนายกรัฐมนตรีวันนี้บรรยากาศจะชื่นมื้น
ดื่มขนาดนี้ไหมเอาดูบรรยากาศนายกบ้าง

พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

นะคะ ไม่บอกมาไหวไม่ไหวครับอะโอกาสโอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ไหมไหวไหมบอกมา

เราจะทำตามสัญญาอยากฟังนายกร้อง
แต่งเองอยากให้ท่านร้องด้วยอะ
เอา request ไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ฟังหรือเปล่านะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่นายกรัฐมนตรี

ในงานกิจกรรมพบปะสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาล
เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

นายกร้องเนี่ยนะคะก็อย่างที่คุณปุ้ยบอกวงหินเหล็กไฟ
เพลงคนดีไม่มีวันตายด้วยนะ ซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี ค่ะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพักภูมิใจไทย
นายจุรีลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ร่วมร้องเพลงด้วยค่ะ
เพลงเนี่ยร้องเยอะมากยังมีเพลงรางวัลแด่คนช่างฝัน
เพลงจับมือกันไว้แล้วก็โชว์ภาพการจับมือกัน
ของทั้งตัวนายกนายอนุทินและนายจุริน
เพื่อยืนยันถึงความแน่นแฟนของพักร่วมรัฐบาลนี่ไง
ร้องเพลงจับมือกันไว้แล้วก็จับมือโชว์เลยนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ใช้โอกาสนี้อวยพรสื่อมวลชนทุกคนบอกว่า
ขอให้มีความสุขนะรู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบ
ยังมีจิตสำนึกที่ดีให้นำเสนอข่าวในแง่มุมที่ดี
โดยยืนยันว่าตราบใดที่ตัวเองยังยืนอยู่ตรงนี้
จะไม่มีคำว่ารัฐบาลล่มหรือรัฐบาลแพร่แตกอย่างแน่นอนค่ะ